ติดตามข่าวสารเข้มข้นกันแล้วก่อนที่คุณจุธารัตน์จะไปติดตามสถานการณ์ต่างประเทศ

นะคะด้วยงานศิลปะที่จะช่วยสร้างแรงบันดาลใจกันหน่อยค่ะ
พาไปชมงานเทศกาลงานอาร์ตนะคะที่งานนี้
เขาได้ยกเอาศิลปะบอลลูนขนาดมหมา

ติดตามได้จากคุณชดารัฐโภคธนวัฒน์ค่ะ
บอลลูนลอยฟ้าขนาดมหมาที่เห็นอยู่นี้

สถาปนิกและนักออกแบบชื่อดัง

นำพาให้เกิดสายฝนอันชุ่มฉ่ำ
ทำให้ดินแห้งแรงกลับสดชื่น

ที่มีต่อปวงชนชาวไทย
อกจากนี้ยังมีผลงานบอลลูนอีกหลากหลาย

ที่ได้แนวคิดมาจากพระราชกรณียกิจ

เช่นผลงานล้มลุกบอลลูนขนาดยักษ์
สกรีนคำว่าความเพียร

และบอลลูนเมล็ดพันธุ์แห่งความคิด
นำมาจัดแสดงไว้ที่ใจกลางกรุง

ภายในงานนี้นะคะจะมีบอลลูนทั้งหมด เก้า ชิ้นค่ะ

ในเชิงศิลปะได้ที่งานนี้ค่ะ

เพื่อสนับสนุนการจัดกิจกรรมศิลปะ
ดูดนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
รวมถึงเป็นการส่งเสริมให้เยาวชนรุ่นใหม่
ออกแบบสินค้าการท่องเที่ยวชุมชนของไทย
โดยมีโซนร้านค้าให้เราไปเลือกช็อปงานศิลปะได้

หรือใครที่หิวก็มีฟู้ดทรัค

ให้เลือกรับประทานได้ตามชอบค่ะ
ยังสามารถมีส่วนร่วมในผลงานศิลปะได้นะคะ

ที่ลงลายเส้นสร้างสรรค์ความเป็นไทย
ประเทศไทยเราเนี่ยมีอาร์ตอยู่ทุกที่เลย
แต่โดนเก็บโดนในที่ต่าง
ว่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวเหนือกลางอีสานใต้
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวิถีชุมชนวิถีต่าง
เราจะเห็นได้ว่าจริงแฝงความเป็นอาร์ตหมดเลย
แต่เราไม่เคยได้ดึงเอาพวกความสัมพันธ์ตรงนี้ออกมา
และในปัจจุบันเราพยายามหยิบยก
เอาความเป็นอาร์ตของแต่ละพื้นที่เอาความเป็นศิลปะ
ไม่ว่าจะเป็นศิลปะที่เกิดจากภูมิปัญญาชาวบ้าน
หรือเป็นศิลปะสมัยใหม่ในการที่จะทำร่วมสมัย

ให้กับประชาชนทั่วไปได้รับทราบ

สนใจอยากเที่ยวชมเทศกาลงานอาร์ตในอารมณ์ชิล
ตั้งแต่วันที่ หก ถึง แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน